มาติดตามควันหลงการชุมนุมใหญ่ของประชาชนปลดแอบเมื่อวานนี้กันหน่อยนะคะ
มีท่าทีกลับมาจากฝากฝั่งของรัฐบาลจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณด้วย
แล้วก็เรื่องที่ข้อเรียกร้องต่างว่าอยากจะให้มีการยุบเรื่องของสวใช่ไหม
ต้องดูนะคะว่าในแง่ของกฎหมายมันทำได้ในทันทีหรือมันต้องมีขั้นตอนกระบวนการยังไงบ้าง
รวมถึงเช้าวันนี้นะคะมีภาพออกมาเป็นเด็กนักเรียนมัธยมใส่ชุดนักเรียนนี่แหละค่ะ
แล้วก็ยืนเข้าแถวเคารพทงชาติร้องเพลงชาติตอนแปดโมงแต่ทุกคนชูสามนิ้ว
แล้วก็เด็กผู้หญิงเนี่ยผูกโบสีขาวเป็นสัญลักษณ์ด้วยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมลองดูนะคะ
ในโลกโซเชียลเขาก็แชร์ภาพนี้กันเยอะนะคะมีทั้งภาพแล้วก็มีทั้งคลิปด้วย
เด็กนักเรียนชุดนักเรียนค่ะชูสามนิ้วหน้าเสาธงระหว่างการเคารพธงชาติ
แล้วก็ผูกโบสีขาวเขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ในการต่อต้านผลิตการนะคะ
อยากดังเดี๋ยวจัดให้เขาโพสต์คลิปคลิปหนึ่งขึ้นมา
คลิปนี้คนแชร์กันเยอะแล้วก็คอมเมนต์กันเยอะ
เป็นคลิปในบรรยากาศโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะที่คุณครูกำลังบอกให้นักเรียน
ลบคลิปที่ถ่ายบรรยากาศการชูสามนิ้วของเพื่อนออก
ทีนี้ประเด็นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่คลิปมันอยู่ที่เสียงมันอยู่ที่คำพูดของครู
เพราะว่าแคปชั่นของคลิปนี้เขียนเอาไว้ว่า
ตัดประเด็นเรื่องการเมืองออกไปทุกคนมีสิทธิและเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
ภายใต้กรอบของกฎหมายเป็นถึงครูบาอาจารย์
ไม่ควรใช้ถ้อยคำแบบนั้นกับนักเรียนนะ
ลองดูบรรยากาศแล้วก็คำพูดกันหน่อยนะคะ
เหมือนเป็นการตะคอกให้เด็กที่ถ่ายคลิปลบคลิปซะ
ใช่แล้วก็บอกว่า
ทำอะไรไม่เคยให้เกียรติโรงเรียนเลย

จริงมันเป็นเรื่องของสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก

อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ในแต่ละพื้นที่โรงเรียนที่ต้องทำความเข้าใจพูดคุยกันนะคะว่า
ทำได้ไม่ได้อย่างไรแบบไหนบ้าง

มันต้องเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายเนาะ คือ ใช่ครับ
เคารพในการเห็นต่างของทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะในการเจรจานะ

สำหรับการชุมนุมของประชาชนปลดแอบเมื่อวานนี้นะคะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้
บอกว่าความคิดเห็นของผู้ชุมนุมก็ถือเป็นสิทธิ์ของเขา
แล้วก็เป็นความคิดเห็นต่างสามารถทำได้
แค่ไม่ไปละเมิดสิทธิคนอื่นก็พอ
ในส่วนของรัฐบาลเองก็มีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยอยู่แล้ว
ถึงแม้ว่าขณะนี้จะมีพรกรฉุกเฉินอยู่

เพราะกฎหมายอนุญาตให้สามารถชุมนุมได้นะคะ
ส่วนทางด้านของนายพรเพชรวิชิตชนลชัยประธานวุฒิสภา
ออกมาพูดถึงหนึ่งในข้อเรียกร้องของกลุ่มนักศึกษาที่บอกว่า
อยากจะให้ยุบสมาชิกวุฒิสภาภายในเดือนกันยายนนี้
ถ้าไม่อย่างนั้นจะมีการยกระดับการชุมนุม

มันต้องพิจารณาในแง่ของความเป็นไปได้ตามกฎหมายด้วยนะ
คือต้องมาทำความเข้าใจกับกลุ่มนักศึกษาก่อน
ว่าการคงอยู่ของสวและการคงอยู่ของฝ่ายบริหาร
มันเป็นไปตามบทบรรยัติของรัฐธรรมนูล
เพราะฉะนั้นการจะมาบอกให้ใครออกเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้
ไม่ว่าจะเป็นสวสสหรือแม้กระทั่งข้าราชการตัวเล็กเนี่ย

ให้ยุบเลยสวยุบภายในเดือนกันยายนนี้

จะให้มันเสร็จทันภายในเดือนกันยายนนี้

ไม่ขอให้ความเห็นต่อการชุมนุมเมื่อวานนี้
แต่แสดงความคิดเห็นในแง่ที่ว่า

ถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ
สำหรับยติการแก้ไขรัฐธรรมนูลของฝ่ายค้านเนี่ย
ว่าน่าจะเข้าสู่การพิจารณาของสภาพผู้แทนรัศดรได้
ทันกับสมัยการประชุมสภานี้
ส่วนกรณีที่สวบางคนเสนอให้เปิดประชุมร่วม

จะได้หาทางออกความขัดแย้งของประเทศร่วมกัน

สมาชิกรัฐสภาสามารถเข้าลงชื่อ
เพื่อเสนอยติต่อประธานได้ตามที่รัฐธรรมนูลเปิดช่องเอาไว้

ยังไม่มีสมาชิกในรัฐสภาเสนอยติมานะคะ